คุณผู้ชมครับที่สุดแล้วการชุมนุมบริเวณด้านหน้าสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยในวันนี้

หลังจากที่น้องมายพระสราวรีตัวแทนที่เข้าไปพูดคุยกับท่านทูต

มีการอ่านประกาศที่เข้าไปพูดคุยด้านใน
แล้วก็มีการออกมาชี้แจงกับกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้
ณตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
น้องมายรวมถึงคุณไผ่ดาวดินแล้วก็คุณวรินแพทริก

กำลังแถลงข่าวกับสื่อมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่นี้มีการประกาศยุติการชุมนุมแล้ว
เมื่อประมาณห้านาทีที่ผ่านมาซึ่งการพูดคุย
บริเวณด้านในน้องมายออกมาชี้แจงนะครับว่า
หลักแล้วการพูดคุยนั้นเป็นการขอให้ทางการเยอรมนี
ตรวจสอบการใช้พระราชอำนาจนอกเหนือราชอาณาจักรไทยหรือไม่

เยอรมนีนั้นมีการตอบรับในข้อเรียกร้อง
และจะนำหนังสือที่ยื่นนั้นส่งให้กับทางรัฐบาลเยอรมนี
รวมถึงรัฐสภาของเยอรมนีด้วยนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็ส่งเสียงโหร้องดีใจให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้นะครับ
หลังจากที่น้องมายได้ออกมาพูดบอกว่าทางการของเยอรมนีนั้น
ตอบรับข้อข้อเรียกร้องแล้วก็มีการ
บริเวณด้านหน้าของสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะตอนนี้
ถึงแม้จะประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะคุณผู้ชมครับ
แต่ตำรวจนั้นยังคงมีการตรึงพื้นที่บริเวณด้านนี้ไว้
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับว่าสองแถวหน้าเนี่ย
จะเป็นตำรวจควบคุมฝุงชนของกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
รวมไปถึงตำรวจควบคุมฝุงชนของผู้หญิง
ซึ่งเป็นของกองบังคับการตำรวจนครบานเก้าที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับ
ซึ่งบริเวณจุดนี้ทางตำรวจชี้แจงนะคะว่าใช้กำลังที่อยู่พื้นที่นี้
ใช้กำลังตำรวจทั้งหมดสี่กองร้อยหรือประมาณหกร้อยยี่สิบคน
โดยการตรึงกำลังไว้จะเป็นการตรึงกำลังโดยลักษณะของการจอดรถของต่อชดไว้อยู่บริเวณด้านหน้าของสถานทูต
ซึ่งณตอนนี้กลุ่มประชาชนกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้อยู่ระหว่างการช่วยกันเก็บข้าวเก็บของที่อยู่บริเวณด้านหน้าสถานทูต
เพื่อที่จะเดินทางกลับออกไปจากพื้นที่นี้
แกนนำบอกนะครับว่าภายหลังจากที่มีการยื่นหนังสือยื่นข้อเรียกร้องให้กับนายเกออกชมิตร
เอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
แก่นนำออกมาบอกครับว่าทางเอกอัครราชทูตนั้นมีการตอบรับข้อเรียกร้อง
และจะส่งเอกสารนั้นไปถึงทางการเยอรมนีและรัฐสภาเยอรมนี
เพื่อให้ตรวจสอบข้อเรียกร้องที่แก่นนำนั้นได้ยื่นไป
หลักประมาณ สาม สี่ ห้า ข้อที่แกนนำมีการอ่านบนเวทีเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่ผมบอกไปว่าทั้งหมดนั้นเป็นการขอให้ตรวจสอบการใช้พระราชอำนาจ
เหนือราชอาณาจักรไทยนั่นเองนะครับ
บรรยากาศนะตอนนี้กลุ่มประชาชนกลุ่มมวลชนพากันมาถ่ายลงถ่ายรูป

บางส่วนนั้นก็ออกจากพื้นที่นี้ไปและบางส่วนโดยใช้ถนนสาธรณ์ใต้ที่จะมุ่งหน้าไปยังสวนลุมพินี
บางส่วนก็ใช้พื้นที่บริเวณที่นี้เป็นพื้นที่รวมกลุ่มกันในการที่จะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเป็นการเซลฟี่ตามป้ายที่ขึ้นอยู่บนพื้นที่นี้
ก่อนหน้านี้มีการอ่านประกาศถึงสามฉบับด้วยกันภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้ได้รับฟังนะคะว่า
ข้อเรียกร้องแถลงการที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นการเก็บข้าวเก็บของของกลุ่มกาดของกลุ่มมวลชนอาสา
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็จะมีการเอาหมวกเอาร่มเอาแว่นตามาวางไว้คืนเพื่อคืนส่วนกลางอยู่บริเวณพื้นที่นี้
เพื่อเตรียมพร้อมรับในภารกิจวันต่อไป
คุณผู้ชมครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการตึงกำลังของตำรวจนั้นลักษณะนี้ครับ จะใช้รถบัสนี่นะฮะ จะใช้รถบัสเป็นแถวเรียงยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนับสิบคันยาวไปจนถึงแยกของแยกถนน
กลุ่มมวลชนนั้นสามารถเล็ดลอดไปบนพื้นฟุตบาท
ซึ่งเป็นฝั่งพื้นที่ของสถานทูตได้

คือบริเวณถนนสาธรณ์ใต้

ไปยังถนนนราธิวาสนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็อย่างที่บอกไปมีการเก็บข้าวเก็บของไปแล้ว

ยังคงอยู่บริเวณพื้นที่นี้
อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมครับ
บริเวณฝั่งขวามือของผมเนี่ย

ก่อนหน้านี้กลุ่มมวลชนอยู่เต็มพื้นที่

ไม่มีพื้นที่ที่จะให้หลงเหลือที่จะยืนเลย
แต่ตอนนี้หลังประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
ก็มีการเดินออกไปจากพื้นที่แล้ว
เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ

แพทริกที่เข้าไปคุยกับท่านทูตเยอรมันด้านในกำลังแถลงข่าวอยู่นะครับรายละเอียดทั้งหมดสามารถติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยครับ พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าสถานทูตเยอรมนีขณะนี้บริเวณถนนสาทรใต้
ที่จะมุ่งหน้าไปบริเวณแยกวิทยุถนนพระรามสี่นะครับขณะนี้มวลชนเริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้ว
หลังจากน้องมายประกาศบนรถปราศัยนะครับว่ายุติการชุมนุมเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพสดขณะนี้ก่อนนะครับบริเวณถนนสาทรใต้นะครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือมุ่งหน้าไปสี่แยก วิทยุนะครับ ซึ่งขณะนี้มวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
บรรยากาศขณะนี้ก็เริ่มมีการทยอยเดินทางกลับตั้งแต่มีการปราศัยกันจบ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
วันนี้ข้อเรียกร้องหลักๆก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับสามข้อคือ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกนะครับแล้วก็ให้มีการแก้ไขธรรมนูญ
รวมไปถึง นะครับมีการให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็มีกลุ่มนะครับมวลชน นำกระดาษนะครับ
แล้วก็มาแปะบริเวณรถของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ นะครับ
ที่จอดอยู่บริเวณด้านหน้า ของ หน้าสถานทูตเยอรมันนะครับ
ก็เป็นคำ ต่างๆนะครับที่กลุ่ม ผู้ชุมนุมนะครับมาเขียนแล้วก็ หาสติกเกอร์มาแปะเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีการถ่ายรูปกันอยู่บริเวณนี้
นี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมดูสดขณะนี้นะครับ
หลังจากที่มีการปราศัยแล้วก็มีการยุติการชุมนุมไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณถนนอีกฝากฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้มวลชนเริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
ก็จะเห็นว่ายังคงมีรถพ่อค้าแม่ค้านะครับที่จอดอยู่บริเวณจุดตรงนี้นะครับ
บางส่วนก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็บางส่วนก็เดินทางกลับกันค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เดินทางกลับกันอย่างรวดเร็วมากนะครับ
หลังจากประกาศเสร็จแล้วก็มีการทยอยกลับกันอย่างเป็นระเบียบ
การชุมนุมวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นไปอย่างสงบนะครับ
ตลอดการเดินทางมาตั้งแต่ถนนสามย่าน แยกสามย่านนะครับมาจนถึงบริเวณสถานทูตเยอรมนี
ก็เป็นไปอย่างสงบมีการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องต่อตลอดขบวนนะครับ
ขณะเดียวกันในการชุมในการชุมนุมนะครับ
ใครจะเป็นลมใครหิวน้ำก็มีพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็มี กาดนะครับที่เป็นกาดพยาบาลก็มาคอยนำแอมโมเนียให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ถ้าเกิดว่าต้องการนะครับเพราะบางคนยัง มีอาการเป็นลมก็ให้ แอมโมเนียนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะสงบเรียบร้อยในการชุมนุมในวันนี้
ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ถนนเริ่มโล่งแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ยังคงจับจองพื้นที่ขายกันอยู่เพราะยังคงมีประชาชนที่ลงเหลือจากการเดินทางกลับยังอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันด้านหน้าก็ยังคงมีกิจกรรม ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ ยังคงปักหลักกันอยู่นะครับ
บางส่วนยังคงมีการ พูดคุยมีเครื่องขยายเสียงนะครับเป็นจุดๆอยู่
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่คุณผู้ชมจะได้เห็นบริเวณ แยกวิทยุนะครับบริเวณถนนสาทรใต้ขณะนี้นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศหลังยุติการชุมนุม เมื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
พรุ่งนี้นะครับยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจนนะครับ
ว่าจะมีการชุมนุมที่ไหนอย่างไรต่อไป
แต่วันนี้ถือว่าตลอดการเดินทางจากแยกสามย่าน
จนถึงสถานทูตเยอรมนีเป็นไปอย่างสงบนะครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานทูตเยอรมนีครับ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

วลชนก็ทยอยเดินทางกลับนะคะบรรยากาศที่แยกวิทยุเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
นับว่าเป็นการประสบความสำเร็จของกลุ่มราศดรหก
ที่มีการเคลื่อนขบวนมาจากแยกสามย่านมาที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะคะ
แล้วก็มีการยื่นหนังสือโดยการชุมนุมในวันนี้มีการประกาศยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
โดยมีการบอกว่าให้ทุกคนนั้นกลับไปพักผ่อนที่บ้านและเตรียมที่จะมีการนัดหมายครั้งต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณแยกวิทยุในขณะนี้นะคะ
ที่ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ระหว่างการแยกย้ายยุติการชุมนุมกันกลับบ้านนะคะ
ภายหลังจากที่แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมที่นำเอามวลชนจำนวนมากมาที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
เพื่อยื่นหนังสือนะคะโดยทันทีที่มาถึงบริเวณแยกถนนวิทยุนั้น
กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการตั้งเวทีปราศัยชั่วคราวในลักษณะของการขออาสาสมัครมาปราศัยพูดความในใจ
ซึ่งก็เน้นโจมตีขับไล่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์รวมไปถึงสาเหตุของการเคลื่อนขบวนมายังสถานทูตเยอรมนีที่มีการยื่นหนังสือ
ให้มีการตรวจสอบการใช้พระราชอำนาจนอกราชนาจักรโดยยืนยันว่ากลุ่มราษฎรหกสามนั้นไม่เคยคิดล้มสถาบัน
ขณะเดียวกันนะคะก็ยังได้มีการปราศัยไปถึงเรื่องของการเก็บภาษีของราศดร
กรณีเศรษฐกิจตกต่ำนั้นควรที่จะลดลงมาให้ให้จริงกับให้เป็นไปตามความจริงของระบบเศรษฐกิจของไทยนะคะ
ขณะเดียวกันก็โจมตีกรณีการจับกลุ่มนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ที่ถูกจับกลุ่ม
ภายหลังจากการเข้ามาดูแลสุขภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเสื่อมศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมของไทยค่ะ
ต่อมาในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการขึ้นเวทีประกาศยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
โดยขอให้ทุกคนนั้นแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้วก็เตรียมที่จะพักผ่อนแล้วก็เตรียมร่างกายก่อนที่จะนัดหมายในการชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง
โดยการชุมนุมในวันนี้ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีจำนวนมากคาดว่าในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีน่าจะเคลียร์คนออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกวิทยุค่ะ วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานค่ะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูการเคลื่อนไหวกันอีกทีนึงนะครับ